เห็นคนเขารักกันฉันก็ยินดีด้วย
นายนพัฒน์กับใบเฟิร์นเมื่อคืนไปดินเนอร์สุดหรูกันมา
ตอนเช้ามีภาพหัวใจจะวาย

แต่ว่าเรายินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อน้องใบลงรูปคู่กับนายนพัฒน์พร้อมกับดอกไม้สองช่อโต
ไม่รู้ว่าเอาดอกไม้มาบังความเขินมาหรือเปล่านะ
แทบจะไม่เห็นหน้าของทั้งคู่แล้วค่ะ
คือความรักมันใหญ่มากเลย
แคปชั่นของใบเฟิร์นระบุภาพเซตนี้ว่า

ส่วนรูปอื่นก็มีนะคะอาหารที่ไปดินเนอร์ด้วยกัน

นพัฒน์แน่เลยนาย
เรื่องของเขาแต่เราเขินจริง
คุณค่ะเพื่อนนักแสดงเขาก็เข้าไปแซวกันสนั่นเลย
บอกว่าอุ้ยคู่นี้เป็นคู่ที่รอคอย

เป็นคู่ที่รอคอยสบายใจและอะไรอย่างนี้นะคะ

ส่วนน้องนายเองค่ะก็ลงรูปคู่ใบเฟิร์นเหมือนกัน

แม่หมูค่ะแม่น้องนายลงรูปนี้ด้วยเหมือนกันพร้อมกับแคปชั่นแซวเอารูปนี้ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมและที่สำคัญติดตามกันให้ได้
เย็นนี้นะน้องนายเขาจะออกงานต้องมีคำตอบแน่เลย
ดินเนอร์มันหวานยังไงเหรอมันเป็นยังไงบ้างดินเนอร์มันหวานไหม
หรือมันมีแต่น้ำตาลหรือมันมีแต่ของหวานมันมีของขาวบ้างไหม
อยากรู้ว่าเขาจะเรียกว่าแฟนหรือยังอย่างนี้
เขายังไม่ยอมเอ่ยปากสักที
วันนี้ไงวันนี้ไงเดี๋ยวนักข่าวต้องไปถามแล้วแหละว่า
สถานะตอนนี้ใช่แฟนหรือเปล่าเขาเรียกกันว่าอะไร
อย่างนี้หรือเปล่า เป็นวัน
เหรอ